ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ
โดยหม่อมเอ็มฝากบอกขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้อีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะ

อย่างไรบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ